น้ำเสียงพี่นี่อิจฉาชัดเลยนะ ใช่ครับ

แม่ค้าขายกาแฟโบราณเฮงอีกแล้วครับ
รับทรัพย์ไปเบาแสนสองครับ
ไปแก้บนกุมารทองเลิฟเลย
นางเหรียญบุษบาขออภัยครับอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นแม่ค้าขายกาแฟโบราณแวะไปที่วัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะฮะ
เพื่อนำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนไอ้ไข่สามนคร
และกุมารทองเลิฟเลิฟหลังจากถูกลอตเตอรี่
เมื่องวดที่ผ่านมารางวัลเลขหน้าสามตัวหนึ่งแปดเก้า ยี่สิบฉบับครับ
แล้วก็เลขท้ายสองตัวสามแปดอีกยี่สิบฉบับรับไปแสนสองอย่างที่ผมบอกไป
นางเหรียญยังเล่าว่าเคยโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามาแล้วนะครับตอนนั้นรับไปหกล้านหน่อ
ต่อมาเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับก็ดวงดีถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
รวมหกสิบสามฉบับได้เงินเข้ากระเป๋าไปอีกกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาทนะฮะ
โอ้โห แบ่งดวงให้พี่ให้ผมสักนิดนะครับ
หาจังเลย นะ โชคดีจังเลยอะ